ขนหัวลุกถ่ายติดวิญญาณชายปริศนานั่งหน้าศาล

คือสารตรงนี้เป็นสารเจ้าพ่อโคกยางค่ะ

ก่อนหน้านี้ชำรุดสุดโทรมนะคะเป็นสารเก่า
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยลงขันกัน

คนที่ถ่ายรูปนี้คือชื่อว่าคุณพยุงรุกขชาติอายุห้าสิบหกปีนะคะ
รูปนี้เสร็จปุ๊บ เอามาขยายดูแล้วเห็นไหมคะ ตรงนั้นไม่มีผู้ชายยืนอยู่นะคะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนเจ้าของภาพนี้บอกเราแบบนี้ค่ะ เฮ้ยแล้วคุณผู้ชมดูกับตาสิคะ เห็นเป็นอะไรคะ โอ้ ครับ ผมเห็นเป็นอะไรรู้ไหม ผู้ชายใส่เสื้อผ้าไหมอะ
ผมเห็นแบบขนาดนี้เลยจินตนาการผม เออ เห็นชัดเลยนะ เหมือนชาวบ้านในพื้นที่เลยพี่เบิร์ต
อยากอยากให้อีกคนนึงมาดูกับเราด้วย อาจารย์ออส ใช่ค่ะ โอ้โหเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเลยนะดอม
เรื่องเปลี่ยนเลย เป็นยังไงต่อปุ้ย อยากเห็นเหมือนกันนะว่าท่านจะ
ทีนี้ คือคุณพยุงเนี่ยบอกว่าใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายรูป
อยากจะถ่ายรูปชาวบ้านช่างที่มารวมกันก่อสร้าง
มาร่วมตัวกันก่อสร้างมารวมตัวกันก่อสร้าง
พอเปิดมือถือดูอะดูภาพถ่ายหน่อยซิปรากฏว่าทุกคนเนี่ยตะลึงงันเลยนะครับ
แปลกใจมีภาพชายปริศนาโผล่มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละเป็นวิญญาณของเจ้าพ่อโคกยาง
มาปรากฏตัวให้เห็นนะคะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเจ้าพ่อเพราะเพราะอะไรรู้ไหม ลักษณะรูปร่าง ฮะ
โบราณใส่ชุดโบราณอะพี่เบิร์ต แล้วจุดที่มีชายปริศนาตรงนั้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ได้มีใครยืนอยู่สร้างเมื่อ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลเจ้าพ่อโคกยางเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านโคกยางพัฒนา ครับ
หมู่ที่ห้าตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรียรัมย์นะคะ
อีกคนหนึ่งที่เราไปถามด้วยก็ต้องเป็นคนในพื้นที่แล้วค่ะ
คุณอรปริยาอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้กับศาล
ตรงนี้บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าสารเจ้าพ่อโคกยาง
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านชาวบ้านเคารพนับถือ
มากราบไหว้ขอพรเป็นประจำ
ถ้าเกิดว่ามีภาพแบบนี้ปรากฏ มาเชื่อ ว่าเป็นสิ่งที่ดี เก้าน้องก้าวโด
ท่านน่าจะมาให้โชคให้ลาบแน่
โอ้โหพูดแค่นั้นแหละค่ะคนแห่ไปตรึมเลยนะคะ
ไปขอขอเลขนำไปเสี่ยงโชคงวดวันนี้ค่ะ
แต่ขอโทษนะคะไม่มีเลข
แม่ มาขนาดนี้ ไม่มีเลขที่ขอ
พ่อคกยาง มีแต่วันเดือนปีที่สร้างเสร็จอะได้ไหม
ดูไปแล้ว พอได้พอได้นะแก้ขัดได้นะพี่ปุ้ย